ที่จังหวัดชายภูมิมีผู้ปกครองของเด็กหญิงวัยสิบสี่ปีนะ
ได้โพสต์ภาพให้คนในโลกออนไลน์ช่วยกันตามหาหน่อย
หลังจากที่หายตัวออกจากบ้านไปนะครับ
แล้วตำรวจได้เบาะแสจากกล้องวงจรปิดไปพบกับผู้ชายคนหนึ่ง
นะฮะเดี๋ยวท่านไปดูนะครับเพราะว่าล่าสุดเนี่ยตำรวจตามไปจับกลุ่มผู้ชายคนนี้ได้แล้วนะครับ
เป็นผู้ชายอายุยี่สิบเอ็ดปีไปจับได้ที่บ้าน
แล้วก็ช่วยเหลือเด็กหญิงคนนี้ออกมาได้แล้วนะครับ

ตำรวจไปจับกลุ่มผู้ชายอายุยี่สิบเอ็ดปีคนนี้นะครับ
ที่บ้านพักหลังจากที่ ลวงเด็กหญิงวัยสิบสี่ปีมากระทำชำราวนะ
แล้วก็ช่วยเด็กมาได้อย่างปลอดภัยนะครับ

วิ่งไปกอดแม่ตัวเองนะ

กอดแม่ใหญ่เลยนะตอนตำรวจบุกมาจับนะฮะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้น ยี่สิบเก้า พฤษภาคมนะครับ
มีเพจคนล่าข่าวชายภูมิ
ได้แชร์ไว้นะฮะในการโพสต์ ต่อจากญาติที่ติดแฮชแท็ก
ให้ช่วยกันหน่อยนะฮะช่วยกันตามหาเด็กหญิงวัยสิบสี่ปีหน่อย
คือญาติเนี่ยเขาโพสต์เอาไว้บอกว่า
น้องหายออกไปจากบ้านในพื้นที่อำเภอหนองบัวแดง
จังหวัดชายภูมิแล้วน้องเป็นเด็กที่มีปัญหา
พัฒนาการทางสมองช้าแล้วก็มีปัญหาเรื่องของ
ทางสติปัญญานะครับทางครอบครัวก็เป็นห่วงมาก
แล้วไปแจ้งความไว้ที่สพนบัวแดงนะครับ
พี่ชายของน้องผู้เสียหายบอกว่า
น้องสาวเนี่ยเป็นลูกคนละแม่แต่พ่อเดียวกัน
มีพี่สองคน แม่เนี่ยก็มีปัญหาเรื่องพัฒนาการ
ทางสมองช้าเหมือนกันน้องสาวก็เลยมีด้วยนะครับ
ส่วนตัวพี่ชายทำงานที่โคราชนะครับ
พอทราบเรื่องน้องสาวหายตัวก็รีบกลับมาที่บ้านที่ชายภูมิ
มาช่วยกันตามหาแล้วก็โพสต์ให้คนเนี่ยช่วยตามหาเบาะแสหน่อย
ตำรวจไปสอบสวนแล้วก็สืบสวนนะครับจนรู้ว่า
เด็กหญิงคนนี้หายตัวไปช่วงห้าทุ่มของคืนวันที่ยี่สิบแปดพฤษภาคม
หลังจากนั้นยี่สิบเก้าพฤษภาคมตำรวจไปได้เบาะแส
ไปได้ภาพจากกล้องวงจรปิดของร้านมือถือแห่งหนึ่ง
เจอเด็กหญิงที่หายตัวไปเนี่ยมากับผู้ชายคนนึง
ผู้ชายคนนี้เอามือถือมาจำนำ
แล้วก็พากันซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์เนี่ยไปด้วยกันนะ
ผู้ชายคนนี้พอตรวจสอบแล้วก็รู้ชื่อว่าชื่อว่านายวสันอายุยี่สิบเอ็ดปี
แล้วช่วงสายวันนี้ตำรวจก็ติดตามจนรู้ว่าที่อยู่อยู่ที่ไหนแล้วก็ไปจับกลุ่มตัวได้
บ้านของนายวสันอยู่ที่หมู่สี่นะครับตำบลบ้านหันอำเภอกเกษตรสมบูรณ์จังหวัดชายภูมิ
เมื่อช่วงต้นเดือนพฤษภาคมนี่ฮะกอดแม่ใหญ่เลย
ต้นเดือนพฤษภาคม แล้วอ้างว่าเด็กหญิงเนี่ย เป็นฝ่ายทักมาหาเขาก่อนนะ
เรียกเขาว่าที่รักเลย หลังจากนั้นก็เลยติดต่อโทรศัพท์พูดคุยกันมาตลอด ค่ะ
ก่อนเกิดเหตุเขาโทรไปหาเด็กหญิงวัยสิบสี่ปีคนนี้แล้วก็นัดให้ออกมาหา
หลังจากนั้นก็พาตัวมาที่บ้าน เขาบอกว่าเขาได้ มีอะไรด้วยกับเด็กหญิงคนนี้หนึ่งครั้งด้วยกัน
แล้วตำรวจก็บุกมาจับกลุ่มเขาเนี่ยแหละครับที่บ้านพัก
อายุแค่สิบสี่ปี แล้วบอกไม่รู้เรื่องเลยเพราะว่าไม่มีโทรศัพท์
แต่ตอนที่พาเขามาเนี่ยแม่เล่นเฟซบุ๊กเฟซบุ๊กติดต่อดังข้อความโทรหาเขาได้
เนี่ยฮะร้องห่มร้องไห้นะครับตำรวจก็คุมตัวไปนะครับ
แล้วก็พาผู้ต้องหาไปด้วยนะครับไปสอบสวนเพิ่มเติมที่โรงพัก
แล้วก็นำตัวคนก่อเหตุนายวสันไปตรวจปัสสาวะ
พบว่าปัสสาวะสีม่วงนะฮะเสพยาเสพติดนะครับแจ้งสี่ข้อหาเลย
พาเด็กหญิงอายุไม่เกินสิบสี่ปีไปจากปีดามารดา
ข่มขืนกระทำชำราวเด็กหญิงอายุสิบสามปีไม่เกินสิบห้าปี
ซึ่งเด็กจะยินยอมหรือไม่ก็ตาม
ข้อหาข่มขืนผู้อื่นที่ไม่ใช่ภรรยาตัวเอง
แล้วก็ข้อหาเสพยาเสพติดด้วย

เจ้าหน้าที่ก็จะให้สหวิชาชีพมาช่วยกันสอบปากคำอีกครั้งนะครับ
เพื่อสอบถามข้อมูลแล้วก็ตอนนี้ก็
พาไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลแล้ว ค่ะ